มาดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะที่ลบบุรีเนี่ย
ตำรวจไปไล่ล่าผู้ชายคนหนึ่งคงเมายาเสพติดนะคะ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะคือเขาซิ่งรถหนี
ฝ่าด่านตรวจจนจะขับชนเจ้าหน้าที่
แต่พอลงมาจากรถคืออยู่ในสภาพที่แบบแก้ผ้าค่ะ
แล้วค้นในรถดูเนี่ยนะเจอชุดชั้นในของผู้หญิงเนี่ยเพียบเลย
บอกว่าจะเอาชุดชั้นในพวกนี้ไปสำเร็จความไคร่
แล้วก็ยังไปเจอยาเสพติดในรถคันนี้ด้วยนะคะ

ตรวจสอบเรื่องนี้ไปดูคลิปตอนไล่ล่ากันหน่อยค่ะ
จอดจอด จอด จอด จอดจอด

ไปแท็ก แท็ก แท็ก

ไปต่อไปสองสามสามหนึ่ง สองสามช่วยติดตามหน่อย สวนเลนเลย

ขับไปไกลเลยแล้วก็สวนเลนรถชาวบ้าน

ถึงแม้ว่าตำรวจจะตะโกนจอดจอดจอด

ก็ไม่หยุดนะคะ ไม่หยุดและระหว่างที่ขับรถหนีเนี่ย
เหมือนเขาโยนอะไรบางอย่างออกมาจากรถตลอดเวลาเลยคุณ
เดี๋ยวมาให้คำตอบกันว่าโยนอะไรออกมา
ใช่เพราะว่าในรถเขามีให้โยนเยอะซะเหลือเกิน

ใช่ครับเหตุการณ์นี้ค่ะตำรวจลบบุรี
แล้วก็ชุดปฏิบัติการตามรถโตโยต้าสีดำ
ไปเจอรถคันนี้มีพิรุธไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่ตรวจค้น
แล้วก็ขับรถหนีด่านตรวจไปชนเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่เองก็ต้องวิ่งหนีวิ่งหลบกันเนี่ยนะคะ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็เลยมาขับรถไล่ล่าติดตาม
แต่ว่ารถเก๋งสีดำเนี่ยก็สายไปสายมาบนถนนนะคะ

แล้วก็ขับย้อนสอนขึ้นมาหลายกิโลเมตรเลย
สุดท้ายเนี่ยรถเก๋งคันนี้เสียหลักตกข้างทางคือไปไม่รอด
แล้วก็ไปชนเต็นต์ไปชนบ้านเรือนชาวบ้านจนเสียหาย

แต่ว่าคนขับไม่เป็นไร

เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปเห็นก็ต้องไปช่วยเหลือ
แล้วตอนที่เจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือนะตกอกตกใจ
อุ้ยทำไมคนขับรถคันนี้ล่อนจ้อนเปลือยแบบนี้คะ
ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าติดตัวแม้แต่ชิ้นเดียวเลยนะ
และจากการตรวจสอบร่างกายของคนขับรถคันนี้

ผู้ชายคนนี้คือนายศิรพบนาคประดับ
ชื่อว่าต้นอายุสามสิบหกปี
แล้วตะลึงแรกจากการที่เขาโป๊เปลือยขับรถแบบนี้นะ
ตะลึงที่สองคุณผู้ชมในรถเนี่ย
ตำรวจบอกนะกลิ่นยาเสพติด
มีกลิ่นตลบอบอวนอะ แล้วที่ตะลึงสามคือ ใช่ครับ
มีกลิ่นสาบจากชุดชั้นในของผู้หญิงอัดแน่นอยู่ในรถ
มีชุดชั้นในหลากสีเต็มไปหมดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะค้นดูก็ยังเจอยาบ้าอยู่ในรถอีกสี่เม็ดนะคะ
ซึ่งจากการสอบสวนคนขับรถคนนี้คือนายศิรพบก็รับสารภาพ

แล้วพอยามันออกฤทธิ์ผมก็จะออกตระเวนหาเหยื่อ
ต้องเป็นผู้หญิงผู้หญิงที่รู้ใจกัน
นี่น่ากลัวนะ คือเขาขับรถเขาแก้ผ้าเขาเสพยาบ้ามา ใช่
เขามีอารมณ์ทางเพศเขาตามหาเหยื่อ
แล้วถ้าสมมุติเกิดว่าไม่เจอผู้หญิงที่รู้ใจกันเนี่ยนะ
เขาจะเข้าไปขโมยชุดชั้นในของผู้หญิง
คนไหนก็ได้ที่ตากไว้อยู่ที่หอพักที่ตากไว้ที่บ้านเรือน
เอาชุดชั้นในพวกนี้ทั้งเสือในกางเกงในมาสำเร็จความไคร่
คือไม่ได้ตัวสาวแต่เอาชุดชั้นในเนี่ยมาระบายอารมณ์ เออแล้วก็บอกว่าผมทำแบบนี้มาหลายรอบแล้วหลายพื้นที่แล้วด้วยเบื้องต้นตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหานายศิรภพนะคะข้อหาก็คือครอบครองยาเสพ
โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่นนี่ยังไม่รวมข้อหาขับรถโดยประมาท
ทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหายนะ
เพราะว่าพื้นที่นี้เนี่ยเป็นพื้นที่ของสพพระพุทธบาทที่สระบุรีนั่นเอง
ส่วนเจ้าหน้าที่จากจังหวัดลบบุรีก็ต้องไล่ตามอีก

ชุดชั้นในที่นายศิรพบเขาโยนอยู่กลางทางตามถนนต่างเป็นสิบสิบตัวเลยนะ
เขาโยนเพื่อจะทำลายหลักฐานเหมือนกัน
แต่ว่าไม่หมดหรอกเพราะว่ามันอัดแน่นอยู่ในรถซะเหลือเกินนะ